นี่ลูกของคุณพ่อคุณแม่คู่นึงที่เป็นข้าราชการบำนานเนี่ย
เขาก็นำหลักฐานมาร้องผ่านสื่อมวลชนผ่านทางไทยรัฐทีวีของเราด้วย

มีสำนักร่างทรงมาหลอกพ่อกับแม่
คือพ่อกับแม่เนี่ยศรัทธาแบบหัวปักหัวปำ ค่ะ
คือเสียเงินนี่ไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนนะฮะหลักล้านนะฮะเสียไป
หลักล้านนะครับ สาธุขอให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนมีโชคมีชัยเด้อมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนทรัพย์สินเงิน
นี่เป็นหนึ่งในพิธีกรรมนะฮะที่ทางลูก

สำนักร่างทรงแห่งหนึ่งที่มหาสรคามจัดขึ้น
แล้วก็เชิญลูกศิษย์ลูกหามา
ต้องมาร่วมกันจุดประทัดขอโชคขอลาบนะครับ
คือลูกของข้าราชการบำนานสองท่านเนี่ย
อ้างว่าถูกสำนักแห่งนี้ หลอกลวงพ่อกับแม่เขานะครับ
แล้วในสำนักเนี่ยจะมีพวกเครื่องลางของขลังอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ
เจ้าสำนักเป็นผู้หญิงนะจะนุ่งขาวห่มขาวเหมือนกับถือศิลป์เป็นแม่ชี
แต่ไม่ได้โกนศีรษะนะฮะไม่ได้โกนผม แล้วก็จะเรียกตัวเองว่าปู นะ
บอกว่าต้องเชื่อต้องศรัทธาต้องบูชาเพราะปู่จะมาช่วย
สองสามีภรรยาที่เป็นข้าราชการบำนานเนี่ยลูกบอกว่าหลงเชื่อสำนักแห่งนี้มาก
คือเหมือนกับถูกมนต์สะกด ลูกบอกพ่อกับแม่นี่เปลี่ยนไปพูดยังไงห้ามยังไง
ก็ไม่ฟัง ลูกไปดูพวกหลักฐานที่เป็นบัญชงบัญชีเงินต่างสลิปต่างเนี่ยพบว่าพ่อกับแม่
ทั้งชีวิตอะ ทำไมเอาไปให้พวกเขาง่ายอะ คือพ่อกับแม่ก็ไม่เชื่อลูกถึงขั้นก้มกราบ

ดวงใจของพ่อ

แต่ก็ไม่สามารถห้ามพ่อกับแม่ได้
พ่อกับแม่ก็ยังคงเชื่อในสำนักแห่งนั้นอยู่นะ
จนทนไม่ไหวเอาหลักฐานต่างไปแจ้งความที่
สพโกสุมพิสัยให้ดำเนินคดีกับสำนักแห่งนี้นะฮะ

แล้วก็ส่งหลักฐานต่างมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่วยเหลือหน่อย
อยากให้ช่วยเปิดเผยพฤติกรรมหน่อย
เพราะว่ามีผู้สูงอายุมีชาวบ้านอีกหลายคนที่หลงเชื่อ

คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับลูกชายแล้วก็ลูกสาวที่เขาส่งเรื่องมานะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกสาวบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นข้าราชการบำนาน
ปกติเธอจะอยู่ที่บ้านด้วยแต่ว่าช่วงก่อนปีใหม่
สังเกตพ่อกับแม่ดูเปลี่ยนไปไปศรัทธาหลงเชื่อเจ้าสำนักร่างทรงแห่งหนึ่ง
ที่เขาเรียกตัวเองว่ามีปู่อยู่ในร่างนะหลงเชื่อว่าโอ้โหต่างนานา
แบบโอนเงินไปแล้วเนี่ยรวมแล้วหลักล้านกว่าบาท
คือเธอแปลกใจมากเพราะว่าพ่อกับแม่ไปเชื่อได้ยังไง
เนื่องจากคนคนนั้นเนี่ยอันนี้ลูกสาวเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าเคยเป็นหนี้พ่อกับแม่เธอด้วยซ้ำ
โกงเงินพ่อเธอไปด้วยซ้ำ
แต่พักหลังกลายเป็นว่าไปหัวปักหัวปำหลงเชื่อได้ยังไง
แม่เคยเขียนประมาณว่าไปเชื่อว่าเขาเนี่ยเสกใบไม้เป็นเงินเป็นทองได้ประมาณอย่างนั้นเลย
ลูกชายก็บอกนะฮะบอกว่าเจ้าสำนักร่างทรงคนนี้เนี่ย
เอายาให้พ่อกับแม่กินไม่รู้ยาอะไร
ล่าสุดถึงขั้นพ่อกับแม่จะเอาโฉนดที่ดินสิบกว่าแปลง
ค้ำประกันเงินกู้ให้กับเจ้าสำนัก
แต่ลูกรู้ก่อนเนี่ยดีนะไปเอาโฉนดเนี่ยมาเก็บไว้ทัน
แล้วพ่อกับแม่ ที่สากรออมทรัพย์ครูเนี่ยไปเบิกเงินมาให้เขาอีก
เบิกจนหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยฮะ
มาล่อด้วยเรื่องพระพอหลังจากแต่ก่อนหน้านี้คือเราอยู่กับพ่อแม่
กับพ่อแม่คือเขาไม่กล้าเข้าบ้าน
แล้วพอให้เราออกจากบ้านตามที่เขาพูดที่เขาทำ
ก็จะกลายเป็นว่าเขาสะดวกที่จะเข้าบ้านขึ้น
ก็จนกลายเป็นว่าเข้านอกออกในบ้านเราได้ทุกอย่าง
หลังจากนั้นมานี่แหละคือจุดที่พ่อแม่เราเริ่มผิดปกติ
พอผมหนีออกมาปุ๊บทีนี้แกรู้ตัวว่าพวกผมขโมยขโมยสิ่งที่เอามา
เพราะว่ามันมีคนมาประกบไอ้พวกนั้นก็ไม่ยอมจบ
เช้าวันต่อมาก็ยังตามไปซึ่งวันนี้วันตอนเช้า
พ่อก็ไปสหกรออมทรัพย์ครูซึ่งทราบข่าวว่าน่าจะเป็นเงินปันผลออก
ซึ่งก็เหมือนสอดคล้องกับของคุณยายเมื่อกี้ว่า
ถ้าเผื่อมีเงินออกได้อะไรอย่างนี้พวกนี้แก๊งพวกนี้จะมาคู่กันเลย
อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อผู้ที่มาหลอกเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นญาติกันนะ
แล้วก็มาทำการแบบนี้ผมรับไม่ได้อย่างนี้ครับก็เลยมีการแจ้งความดำเนินคดี
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือพ่อก็อ้างว่าตัวเองมีสติสัมปัชญะพ่อกับแม่นะครับ
มีสติสัมปัชญะครบถ้วนอันนี้ก็จะเป็นปัญหาอยู่ส่วนหนึ่ง
เราก็ได้คุยกับคุณพ่อนะฮะคุณพ่ออายุหกสิบแปดปีข้าราชการบำนานนะครับ
พ่อที่ลูกมาร้องกับทีมข่าวไทยรัฐไปแจ้งความเรื่องสำนักร่าง
มาหลอกลวงล้างสมองพ่อกับแม่เนี่ย
คือคุณลุงแกยืนยันว่าไม่ได้ถูกหลอกนะ
เงินที่โอนไปให้เจ้าสำนักเขาเนี่ย
คือไปยืมเจ้าสำนักมาสองล้านนะ

ยังเหลืออีกล้านกว่าบาทที่ต้องใช้หนี้คืน

มันก็เป็นขบวนการทั้งนั้นแหละผมผมเชื่อได้
ว่าใจพ่อเองก็ไม่อยากอยู่ตรงนั้นหรอก
แต่พ่อถอยออกมาไม่ได้เพราะอะไร
พ่ออยากได้เงินคืนพ่ออยากได้เงินคืนเหรอ?

พ่อไปกู้ให้เขาไปอีกพ่อก็ยิ่งจะหมดเยอะกว่านั้น
เงินที่ไหนเงินจะไปเอาเงินที่ไหนมา
ก็หลักฐานการโอนเงินพ่อให้เขา
ไม่โอนให้ก็ใช้หนี้เขาไหมลูก

ไม่เชื่อฟังพ่ออย่ามาหาพ่อเลย

สารคามก็พาคุณหนีไปทางอื่น
ไม่มีสัจจะไม่ต้องมาคบกัน
ไปพิจารณาดีว่าตัวเองถูกหรือพ่อผิด

อยากได้พ่อคนเดิม มา ไม่เอาแล้ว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

แต่ว่าลูกเขายืนยันว่าพ่อกับแม่ไม่มีหนี้นะฮะ
แต่มีทรัพย์สินเยอะจะหมดอยู่แล้วนี่นะครับ
มีคนหนึ่งเป็นข้าราชการบำนานอายุเจ็ดสิบหกปี
เป็นผู้หญิงบอกกับเราว่าเคยถูกหลอกลวงเหมือนกันนะครับ

ทีแรกพาไปสวดมนต์ ให้เช่า
พระมาห้อยคอหลังเนี่ยสูญเงินไปล้านกว่าบาทที่ดินอีกสองแปลง แล้วก็หมุนเอาเงินเดี๋ยวก็ยืนปลนนั้นปุ้นนี่อยู่ตลอด เวลาเขาหลอกเอาเงินเขาบอกว่ายังไง เดี๋ยวจะได้
จะเอามาให้ผัวหนูจะออกอยู่ผัวหนูเกษียณได้เก้าล้านสิบล้าน เขาบอกว่าอย่างนี้แต่เกษียณเอามา
ให้แค่แสนเดียวดอกก็ไม่ได้ เออ เงินที่เราเสียไปนี่เท่าไหร่แม่ แล้วเขาพาไปกดไปอะไรยังไง ล้านกว่าค่ะ แม่ไม่ได้ไปกดเต็ม เรื่องนี้ทางสภ.โกสุมพิสัยสั่งให้ชุดสืบสวนเนี่ยไปหาข่าวแล้วจะเรียกสำนักเจ้าสำนักร่างทรงคนนี้มาสอบปากคำ

แล้วนะครับค่ะเพราะว่ามีผู้เสียหายที่มาแจ้งความว่าถูก
ลวงอีกหลายลายนอกจากลูกของคุณพ่อคุณแม่คู่นี้นะฮะ อืม